แต่ช่วงนี้ค่ะปรากฏการณ์ของสเก็ตบอร์ดนี่

แรงขนาดที่ว่าตอนนี้หาซื้อยากมากด้วย
ใช่ค่ะคุณทางออสเตรเลียเขาไม่มีขายให้แล้วนะ
จริงมันเป็นข่งเป็นข่าวใหญ่โตกันไปเลย
ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่อะไรก็เล่นกันมาหมดเลย
คนทำงานเองก็เล่นเอาพูดถึงใครก็ได้ดิฉันก็เล่น
แต่พ่อบ้านแม่บ้านดิฉันอยากจะให้ดูวิธีการเล่น
บอกเลยว่าทั้งได้ออกกำลังกายแล้วก็ได้ความสะอาดค่ะ
อะไถไปล้างจานไปนะคะเรียกได้ว่ามันเหมาะสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านมากๆค่ะคุณ
เด็กก็เล่นได้เพราะว่าบางทีแม่ใช้ล้างจานไงคุณชนะคุณนึกออกไหมเวลาคุณกินข้าวเสร็จไปล้างจาน

สิ่งสำคัญที่เราอยากจะฝากเตือนก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะคะ
จริงแล้วเนี่ยคลิปต่างๆแบบนี้ก็มีเยอะช่วงแรกๆก็จะเป็นที่รีดผ้าที่รีดผ้ายาวๆ ที่รีดผ้าแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นอะไรอะที่ล้างจานเดี๋ยวรอดูว่าต่อไปจะมาเป็นรูปแบบไหน อ่า โอ้ย

เก๋ไก่เก๋ไก่ค่ะ